ใช่ค่ะเอามามิกกันนะคุณผู้ชมดนตรีสมัยนี้นะ

มาดูต่อกันที่ความหล่อใจบุญกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้โปรไฟล์ก็ดีดี
หลายคนช่วยกันแชร์เยอะเลยนะคะ
สำหรับข่าวนี้เซเลเบอตรี่พิธีกรชื่อดังคุณท็อปนัทเศษค่ะ
คือเห็นข่าวจากไทยรัฐของเราเนี่ยคุณผู้ชมนะ
ลงข่าวว่าคนงานโรงงานตกงานกระทันหัน

ประกาศไปเลยรับคนงานที่ตกงานเนี่ย

บอกว่าติดตามข่าวโรงงานย่านกิ่งแก้วไฟไหม้

คุณท็อปก็บอกว่าอ่านข่าวจากไอจีไทยรัฐ
แล้วก็เห็นใจนั่นเองนะคะก็เลยตัดสินใจค่ะประกาศรับสมัครแรงงานที่กำลังตกงานกระทันหันนะคะคุณท็อปบอกว่าเข้าใจ
ความรู้สึกแล้วก็เข้าใจหัวอกพนักงานทุกคนที่ต้องมาเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ หากว่าตัวเขาพอจะช่วยเหลืออะไรได้ก็ยินดีที่จะทำเต็มที่ค่ะ อืม
ไปฟังเสียงคนหล่อใจดีกันหน่อยค่ะ

คือผมผมติดตามข่าวแล้วก็ในข่าวที่เห็นในในไทยรัฐ
ก็ห้ามไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกนะพี่แจ๊ค
คือผมเองก็ ก็ รู้สึกเราก็เลยเออถือโอกาส

เราพร้อมที่จะจะรับเขาเข้ามาได้
ให้กำลังใจเขาหรือให้ทางเลือกเขาได้

เราก็ยินดีที่อยากจะให้เขาอย่างเงี้ยครับ ค่ะ

ก็มีดาราหลายคนช่วยกันแชร์
แล้วก็ช่วยกันรีโพสต์ซ้ำเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะคุณต้นหอมก็แชร์ไปหลายรอบเหมือนกันนะฮะ
พี่แจ๊คนิดนึงโรงงานคุณท็อปเขาทำเกี่ยวกับอะไร
หลายคนไม่ทราบว่าผลิตที่คุณท็อปนะคะก็